เช้าวันนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อว่า
ท่ามกลางบรรยากาศการลงทุนที่ยังคงเงียบเหงาแบบนี้
ปัจจัยใหม่ที่จะกระตุ้นการลงทุน

เช้าวันนี้เราพูดคุยกันกับคุณสิทธนันบุญยอด
จากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านเชิญครับ

เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยนี่ดูอึดอัดหน่อยนะ
บวกลบอยู่ในกรอบแคบนะครับไม่เกิน ห้า จุดนะครับ
ที่ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์เก้า จุดนะครับ
นักลงทุนสถาบันนะครับขายออกมาสุทธิ สี่ร้อยแปดสิบ กว่าล้านนะครับ
แล้วก็นักทุนต่างชาติก็ขายมาอีกห้าร้อยหกสิบกว่าล้านนะครับ
คนที่ซื้อสุทธิเมื่อวานนี้เป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับ
ว่าน้อยนะฮะ น้อย ใช่ น้อยใช่ไหมพี่ค่า เฉลี่ยตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่เอก
อยู่ประมาณจริงเนี่ยปีนี้เนี่ยครับเทียบกับปีที่แล้ว
ปีนี้ลดลงไปค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ล้านเท่า
โอ้โหแสดงว่าเมื่อวานนี้เทรดดูน้อยนะ

เพราะว่าปัจจัยที่น่าติดตามในต่างประเทศ
รู้สึกว่าประชุมเฟดสิ้นปีนะรู้สึกว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลย
ตอนนี้เขาบอกว่าธันวาเริ่มไม่แน่ใจแล้ว

เพราะว่าทางด้านอเมริกา
เขาบอกว่าความเชื่อมั่นของทางประเทศนั้นค่อนข้างน้อยลง

ก็ยังถือว่าไม่ค่อยจะฟื้นตัวมากเท่าไหร่นะ
ทำให้ในแง่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปีนี้เนี่ยก็ลดลงไป
ส่งผลให้อะไรฮะราคาทองคำป่ะเมื่อคืน
ปรับบวกนะ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญแล้วนะ นะครับ โอ้ฮะ
ก่อนอันนี้นี่ล่วงไปต่ำใกล้ๆ หนึ่งพันสองร้อย นะ

ผมนั่งเฝ้าดูอยู่นะ โอ้น่าสนใจทีเดียว

ทองคำบ้านเราจริงๆแล้วเนี่ยมีปัจจัยอันหนึงต้องติดตาม

เวลาค่าเงินบาทมันมีการแข็งค่าขึ้นมานะครับ
ถึงแม้ทองคำในตลาดโลกจะมีการปรับตัวขึ้นเนี่ย
แต่ทองคำในบ้านเราจะมีตัวถ่วงตัวหนึ่ง

ใช่นะครับเพราะตอนนี้ค่าเงินบาทนี่แข็งค่านะครับสูงสุดในรอบสองปีเลย

แต่ก่อนหน้านี้นี่คือใกล้ๆ สามสิบสี่ นะ ครับ

แต่ไปอยู่ตรงไหน เพราะตลาดหุ้นไม่ขยับนะ

ก็น่าติดตามนะครับเพราะว่าเงินบาทนี่แข็งค่ามากนะครับ
ซึ่งกระทบกับเศรษฐกิจบ้านเราค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
นะครับเพราะว่ากลุ่มส่งออกนี่ก็น่าจะได้

ขึ้นสองวันลงสองวันเดี๋ยวขึ้นใหม่อีกแล้ว
เมื่อวานลงอีก พี่เอกภาพตลาดหุ้นไทยดูเป็นยังไงบ้างครับ ใช่
เอาเป็นว่าในสัปดาห์นี้นะฮะมีปัจจัยต้องติดตามอยู่ สอง อย่างด้วยกันนะครับ
ที่ผมเลือกมาก็คือในเรื่องของการประชุมทางธนาคารกลาง
ของทางยุโรปเองนะครับว่าจะมีมติในเรื่องของการลดวงเงิน
อันที่สองคือในเรื่องของการประกาศงบจดทะเบียนในบ้านเราเนี่ย
ไตรมาสสองนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยวันนี้ผมแล้วก็
มีทำสไลด์มาฝากท่านผู้ชมด้วยครับ
นะครับแต่จริงตลาดหุ้นไทยนะครับตอนที่ปิดไป หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย
ถ้าดูแนวโน้มเขาเรียกว่านักเกรงกำไรในตลาดหุ้นเนี่ย
สัญญาณยังดูดีอยู่ไหมพี่ ภาพยังดูดีอยู่ไหม
ภาพแล้วเนี่ยนะครับตลาดเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มอุตสาหกรรม
ที่ปรับตัวได้ดีกว่าตลาดนะครับอย่างเช่นกลุ่มมือถือ

ใช่ครับนะฮะแล้วก็กลุ่มทางด้านของกลุ่มธนาคาร
รอบนี้ก็ถือว่าราคาหุ้นปรับตัวได้ดีเช่นกัน
นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นภาพว่าตลาดหุ้นไทยเริ่มมีการปรับเปลี่ยน

กลุ่มไหนที่กำไรดูดีหน่อยก็จะถูกโยกเม็ดเงินเข้าไป

เพราะว่าดูแล้ว volume trade ไม่ได้เยอะมากนัก
เพราะฉะนั้นคนที่เล่นเนี่ยก็ต้องดูงบเป็นหลักแหละ

อันนี้ตลาดหุ้นไทยนี่อยู่ในกรอบแคบ
คบเพราะฉะนั้นพี่เอกให้แนวรับกับแนวต้านของตลาดหุ้นไทยไว้นิดนึง นะครับ
รอบนี้เนี่ยเรามองแนวรับดัชนีนะครับตลาดหรือเซ็ตเนี่ยนะฮะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุด

นะครับก็ถ้าเคลื่อนไหวแบบนี้นะฮะไม่ลงต่ำกว่าแนวรับ
ก็ถือว่าตลาดยังมีภาพยังมีลักษณะการพักตัวอยู่

แล้วก็ด้านบนเนี่ยมองที่ระดับประมาณแถวสักใกล้ๆกับ หนึ่งพันหกร้อย จุดครับ

ถ้าเกิดลงมาใกล้แนวรับก็ติดตามไว้หน่อยนะ

นะครับ พี่เอกวันนี้เอาสไลด์อะไรมาฝากท่านผู้ชมครับ
สไลด์แรกนะครับก็จะพูดในเรื่องของตัวประกาศงบของทางกลุ่มธนาคารนะครับ โอ้โห
วันนี้ทำมาให้ดูหมดเลยนะครับครบหมดเลยนะฮะ
จะให้ดูว่า หุ้นกลุ่มธนาคารกลุ่มไหนบ้างหรือตัวไหนบ้าง

เพราะว่าธนาคารนี่ถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่เป็นปัจจัยหลักของประเทศนะครับ

เขาเรียกว่ากลุ่มหัวใจเศรษฐกิจของประเทศนั่นแหละนะครับ
ธุรกิจจะโตได้โตไม่ได้กลุ่มธนาคารนี่แหละต้องเป็นตัวชี้นำก่อน
ใช่ อะ มาดูกันนะครับ ธนาคารนี่เป็นยังไงบ้างครับพี่เอก
นะครับก็ถ้าดูจากสไลด์นะครับเราจะมีไฮไลท์นะฮะ
ตัวสีเหลืองให้ท่านผู้ชมดูก็แปลว่า หุ้นหุ้นกลุ่มนี้นะครับ
หุ้นธนาคารตัวนี้นะฮะจะเป็นตัวที่ผลประกอบการออกมาโตสุดนะครับ
อย่างเช่นตัวที่เราไฮไลท์อย่างเช่นตัวหุ้นทิสโก้นะครับหุ้น บี บี แอล
รายงานผลประกอบการเนี่ยโตดีทีเดียวประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปครับ
ก็มีกลุ่มธนาคารกรุงศรีใช่ไหมพี่หรือเบนะครับ
โตนี่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ year on year นะครับ
ธนาคารกรุงเทพโอ้โหซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเรา
ก็โตเหมือนกันนะอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ทิสโก้นี่โตหนักจริงๆ สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่จะเห็นโหมีตัวหนึ่งที่ค่อนข้างติดลบค่อนข้างเยอะ
ก็คือธนาคารกรุงไทย อ๋อ มีปัจจัยอะไรหรือเปล่าพี่

ก็เรื่องกับการตั้งสำรองนะครับแล้ว ก็ถ้าให้ดูภาพรวมนะครับ ใช่
ต้องติดตามดูว่าในเรื่องของตัวสินเชื่อจะเพิ่มตามที่เราคาดหรือไม่

จะเป็นในเรื่องของผลบวกต่อหุ้นกลุ่มธนาคารในรอบนี้ครับ
อ่านะครับเพราะฉะนั้นใครอยากลงทุนในกลุ่มของธนาคารนี่
ดูแล้วบางตัวดีบางตัวไม่ดี เลือกเอาตัวดีๆไว้ก่อนเนาะ อ่า ใช่ฮะ
นะครับให้โตไว้ก่อนนะครับอะนะครับ
กลุ่มธนาคารเสร็จแล้ว พี่เอกมีหุ้นต้องมาแนะนำใช่ไหม ครับ
ใช่ครับวัน นี้ก็ นะฮะ ตอนนี้กลุ่มไหนดีเลือกเข้ามาก่อน
จริงแล้วเนี่ยหุ้นรอบนี้ก็ถือว่าเราพยายามหาหุ้นที่เขาเรียกว่า
ปรับตัวได้ดีกว่าตลาดนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชม สอง ตัวด้วยกัน
ตัวนี้เนี่ยอยู่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทำคอนโดนะครับ ครับผม
ก็เรามองว่าราคาหุ้นจีนนี่ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ประกอบกับราคาหุ้นตรงนี้นะครับเรามองว่ามีการจ่ายปันผลที่ค่อนข้างดี

ซึ่งจับในกลุ่มลูกค้าระดับกลางถึงล่างใช่ไหมพี่เอก นะครับเพราะฉะนั้น ถูกต้องฮะ

กลุ่มคนซื้อเนี่ยกลุ่มนี้เริ่มกลับมาฟื้นได้

ราคาอยู่แถวสักประมาณ สิบสอง บาท นะฮะ สิบสอง บาท

มอง upside อยู่ด้านบนประมาณสัก สิบสอง บาทกว่า

นะครับ เพราะว่าตัวสัญญาณทางเทคนิคนี่เพิ่งกลับตัวขึ้นมาเองสองสามวันนะครับ
ถ้าใครจะเกรงกำไรนี่ลองจับตาดูไว้นิดนึง

ถ้าเกิดซื้อ สิบสอง บาท สิบเอ็ดจุดแปด ขายทิ้งก่อน
นะครับ อะนั่นคือตัวที่หนึ่ง แอล พี เอ็น ครับ ตัวถัดไปครับ
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในกลุ่มหมวดอาหาร
ถ้าจำได้โอ้โหราคาหุ้นลงมาเยอะนะครับ
จากเรื่องเกี่ยวกับที่มีข่าวหรือเรื่องไข้หวัดนก
แต่ว่าไม่ใช่นะฮะก็ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยกลับมายืนได้แล้ว นะครับอ๋อ
เรามองว่านะฮะในไตรมาสสองในงบน่าจับตามากเลยนะครับ
เพราะว่างบเนี่ยจะโตในเรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวครับ ถูกต้องฮะเน้นขายไก่ใช่ เจ พี นี่เขาเน้นขายไก่ใช่ไหม นะครับขายไก่ส่งออกนะ นะครับ
เป็นอยู่ในกลุ่มส่งออกนะครับ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้มีข่าวเกี่ยวกับผู้สินค้าเกษตรเยอะแยะเลย นะครับแม้กระทั่งเวียดนามเองโอ้โหเขาบอกว่าไล่กันมาเต็มไปหมด นะครับ ใช่ ฮะ

มองภาพสัญญาณทางเทคนิคเป็นยังไงบ้างครับ
สัญญาณกำลังเริ่มมีการฟื้นตัวเกิดขึ้นนะครับ

เราคิดว่าน่าจะมีโอกาสการขึ้นได้ต่อนะครับ
ก็ตอนนี้นี่ราคา ยี่สิบ บาท
ถ้าเกิดมองเป้าหมายไปก็ได้ประมาณ หนึ่ง บาทนะนะครับ
บาท หกสิบ สตางค์ครับ โอ้ดังนั้นก็

เพราะตอนนี้ตลาดเริ่มผันผวนนิดนึง
เพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามไว้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้น
ส่วนกลุ่มแบงค์คุณเห็นงบแล้วบริษัทไหนกำไรเติบโตดี

ว่าบริษัทที่ฉันถืออยู่ตอนนี้กำไรโตดีนะ
บางคนบอกว่าจะได้ถือกอดไว้แน่นหน่อยนะครับ
ครบถ้วนไหมครับพี่เอก นะครับ ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ ครบถ้วนครับ ขอบคุณพี่เน็ตด้วยนะครับ